ก็ เป็นคนไทยอีกคนหนึ่งนะคะที่กักตัวเองอยู่ที่บ้านตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ
รวมทั้งให้ทีมงานทุกคนที่ที่กำลังถ่ายทำละครอยู่ในบริษัทของเรานะคะ
ก็ให้หยุดงานเพื่อ ดูแลตัวเองแล้วก็กักตัว เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโดยอาชีพของเรานะคะ
เราอาจจะพบปะผู้คน ด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ เราอาจจะติดเชื้อ
หรือ ไม่หรืออาจจะเป็นพาหะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราเลือกที่จะกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ
ก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่ ให้เราได้หยุดหยุดตั้งสติ หยุดพักผ่อน หยุดคิด หยุดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่าง
ที่สำคัญคือเราได้หยุดดูแลตัวเองนะคะ นกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสพักผ่อน
อยู่กับครอบครัว ดูแลสุขภาพ ดูแลบ้านของเรา หลายๆคนอาจจะรู้สึกอึดอัด นกเองก็เป็นค่ะ
ช่วง สามสี่ วันแรกก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันเพราะไม่เคยแบบจะต้องอยู่บ้านนานๆแบบนิ่งๆอย่างนี้โดยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ
แต่พอมันผ่าน สี่ห้า วันละ เราก็เริ่มปรับตัวได้ เพราะว่า นกก็เลือกใช้เวลาที่ที่อยู่บ้านเนี่ย ทำความสะอาดบ้าน
ทำในสิ่งที่เราไม่เคยมีเวลาจะทำเลย ดูแลสวน รดน้ำ กวาดใบไม้ ล้างจาน ซักผ้า รีดผ้า
ทำในสิ่งที่แบบเราแทบจะไม่มีเวลาใช้ใช้เวลาตรงนั้นกับกับบ้านของเราอะนะคะ นะว่า
นกมองในมุมที่ดีอย่างนั้นว่าเราได้มีโอกาสพักผ่อน ได้มีโอกาสดูแลสุขภาพ
นกคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล ด้วยหน้าที่การงาน ด้วย ภาระอะไรต่างๆ
ก็อยากเป็นกำลังใจนะคะนกคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
อาจทำให้เราได้ ได้ใช้เวลา อย่างคุ้มค่าก็ได้ในการ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว
แล้วก็ตั้งสติในการใช้ชีวิตต่อไป
เราคงต้องร่วมมือกันที่จะฝ่าฟัน โรคภัยตรงนี้ไปได้นะคะ
ด้วยการแบบ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หยุดอยู่บ้าน หยุดการแพร่เชื้อ หยุดการรับเชื้อจากคนอื่น

ทำชีวิตให้มันมี ให้มันมี พลังดีๆนะคะในวันที่ทุกอย่าง ผ่านไปแล้วนะคะ
เราจะได้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ขึ้น

แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้
ครอบครัวใดที่อาจจะเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้
ก็ขอให้มีกำลังใจที่ดีและขอให้แข็งแรงโดยเร็วนะคะ
ส่งกำลังใจไปถึงคุณหมอ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ดูแลผู้ป่วย มาตั้งแต่ต้น
จนถึงวันนี้ไม่รู้ว่าได้พักกันบ้างหรือยัง

แล้วก็ขอบคุณคุณหมอทุกคน พยาบาลทุกคน บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ
ที่ดูแลคนไทยอยู่ในตอนนี้

เราคนไทยคนหนึ่ง ทำอะไรได้ที่จะแบ่งเบาภาระ

แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วเราจะได้ผ่านทุกอย่างตรงนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ